ท่านผู้ชมครับวันนี้เรื่องของโควิดสิบเก้ามีมาตรการออกมานะครับ
ในการที่จะแก้ไขแล้วก็ระงับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่ระบาดในระลอกสามค่ะนะฮะเดี๋ยวจะไล่ให้นะครับว่ามาตรการต่างเนี่ย
สบคชุดใหญ่วันนี้ที่เคาะออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
เอาเป็นว่านายกยืนยันแล้วก็ย้ำว่าไม่มีประกาศเคอร์ฟิลล์ นะฮะล็อกดาวน์ก็ไม่มีนะครับ ค่ะ
แต่มันมีมาตรการเรื่องของการกำหนดระยะเวลาแล้วก็สถานที่ต่างนะฮะ
ท่านนายกก็แถลงไว้หลายเรื่อง นะเรื่องวัคซีนก็พูดนะครับ ใช่ค่ะ
เรื่องการป้องกันตัวก็แนะนำเอาไว้ ค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ

ภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศไทยจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่
เมื่อไหร่เราจะได้วัคซีนเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยแถลงหลังประชุมสบคชุดใหญ่วันนี้นะครับ
ยืนยันว่าไม่มีการล็อกดาวน์ ไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์นะฮะ
ส่วนการประกาศมาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในระลอกนี้ซึ่งเป็นระลอกที่สามของไทยเนี่ยนะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็รวบรวมข้อมูลจากหลายฝ่ายนะฮะ
ตั้งแต่การระบาดระลอกแรกจนมาถึงจนในช่วงนี้นะครับ
ซึ่งผลกระทบเนี่ยมันคงต้องมีบ้างนะฮะ
รัฐบาล เวลาออก มาตรการอะไรมา พลเอกประยุทธ์บอกว่าคน หก สิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศได้รับการแบ่ง
ก็รู้สึกเจ็บปวดแล้วก็หนักใจทุกครั้ง
เพราะรู้ว่ามันมีผลกระทบต่อประชาชนในทุกระดับ
แต่ก็จำเป็นต้องทำเดี๋ยวฟังนายกนะฮะ
มาตรการต่างๆที่รัฐบาลออกมาทุกครั้งนะครับ ผมเจ็บปวดนะครับ ผมเจ็บปวด ผมไม่สบายใจ นะครับ
และเป็นเรื่องที่หนักใจพอสมควรนะครับ เพราะรู้ว่ามาตรการต่างๆใดก็ตามเนี่ยมันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในทุกระดับนะครับ
มาตรการต่างๆเนี่ยผมระมัดระวังที่สุดอย่างที่ผมบอกแล้วว่าการตัดสินใจแบบนี้ผมเจ็บปวด

หลายคนบอกปิดไปเลยปิดให้หมดปิดไปเลย

ทำอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าต้องคิดถึงคนเหล่านี้
แต่จะต้องระวังคนเหล่านี้คนอีกคนได้อย่างไร

โอเคไหม เห็นใจไงแต่อาจจะต้องอาจจะต้องลดเวลาลงบ้าง มาตรการต่างๆที่ รัฐบาลออกมา ส่วนมาตรการต่างๆ
วันนี้ออกมาเยอะพอสมควรเดี๋ยว ไล่ให้ นะครับทุก ผู้ชมครับแต่ว่าฟังนายกตรง นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าวัน นี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์ ยัง ฝาก กลอน นะ ไปถึงประชาชน คนไทยด้วยขอบคุณนะครับ ผมเจ็บ ปวด ใจ ไว้ใจนะครับและเป็นห่วง ใจพอสมควรนะครับเพราะรู้ว่า มาตรการ ต่างๆใดก็ตามเนี่ย มันมีผลกระทบ ต่อพี่น้องประชาชนเป็นลำดับนะครับ ในพระผมห่วงใยผู้มีราย ได้น้อย นะครับ ที่อาศัย แหล่งทำมา หากินเป็นอาชีพของท่านอะไรของท่าน ผใช่ค่ะเขาบอกว่าเป็นสุภาษิต คำไทยเหรอคะอ่าค่ะ ประมาณอย่างนี้ฮะเดี๋ยวฟังนายกก็แล้วกันนะ มมีคำอยู่สามสี่ประโยคด้วยกันนะครับ
ประเทศไทยเราต้องชนะ
นี่คือทีมที่เราควรจะต้องใช้กันตอนนี้คือประเทศไทยต้องชนะ
เมื่อถึงยามคับขันประชาชนต้องการผู้กล้าหาญ
เมื่อถึงคราวปรึกษางานต้องการผู้ที่ไม่พูดพล่ามไม่พูดไร้สาระ
ไม่พูดสิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์บิดเบือนนะ
ยามมีข้าวมีน้ำก็ต้องการผู้เป็นที่รัก ยามเกิดปัญหาก็ต้องการบัณฑิต
นั่นคือคำคำกล่าวโบราณสุภาษิตโบราณ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันควรจะต้องมาเป็น
เป็นหลักชัยเป็นหลักนำในการดำรงชีวิตของเราในช่วงนี้
พลเอกประยุทธ์บอกเป็นสุภาษิตโบราณ

เราแกะคำมาให้ด้วยเดี๋ยวให้ดูภาพใหญ่ซะหน่อยหนึ่งนะครับ
สุภาษิตโบราณในช่วงของโควิดสิบเก้าระลอกนี้
แล้วก็มีเรื่องของการปฏิบัติตัว

เรื่องการปฏิบัติตัวต่างในการป้องกันการแพร่ระบาด

ไม่ประมาทกาดต้องยกสูง
แต่วันนี้โอ้โหพอคนฟังแล้วบางทีอาจจะฟังแล้ว
งง บอกนายกบอกให้ใช้ช้อนกลาง

คือเราต้องใช้ช้อนใครช้อนมันไม่ใช่เหรอ

ผมก็มานั่งย้อนฟังใหม่ที่ท่านนายกพูดเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเอง

ท่านนายกที่วันนี้พูดเรื่องการรักษาวินัยอย่ากาดตกเอาไว้เนี่ย

กาดตกไม่ได้นะครับ มันก็จะเกิดอะไรตามขึ้นมาทันที
ใส่แมสล้างมือ นะครับ

เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุด

เป็นอาวุธที่ทุกคนถืออยู่

แล้วก็ลด การสัมผัส

กระทั่งคนในครอบครัวก็ตามต้องเว้นระยะห่างพอสมควร
อย่าใช้ช้อนกลางอันเดียวอย่าใช้ช้อนเดียวกันในการตักอาหารในการแบ่งอาหาร
ผมปฏิบัติอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับที่บ้านผมก็ทำแบบนี้แหละ
ใช้ช้อนกลางนะแยกออกจากกันนั่งกินข้าวให้ห่างกันในครอบครัว
สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราลดภาวะความเสี่ยงลงไปได้มากพอสมควร

ช้ช้อนกลางแยกออกจากกัน
ใช้ช้อนกลาง แต่เพราะเอิญท่านไปเว้นวักนิดนึง
ช้ช้อนกลางแยกออกจากกันคือต้องเอาช้อนกลางเนี่ยแยกของใครของมันประมาณอย่างนั้น
คือนอกจากจะกินร้อนช้อนใครช้อนมันแล้วต้องมีช้อนกลางส่วนตัวด้วย

ทีนี้มาไล่มาตรการกันนะครับว่าวันนี้สบคชุดใหญ่ออกมาอย่างไรบ้าง
จะบังคับใช้ สิบแปด เมษายนใช่ไหม ใช่ค่ะก็

สิบแปด เมษายนเนี่ยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็พูดถึงผลสรุปการยกระดับมาตรการการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ
โดยบอกว่ามีการกำหนดพื้นที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่สีแดงค่ะ
สิบแปด จังหวัดด้วยกันตามนี้เลยนะคะที่เราขึ้นหน้าจอก็มีกรุงเทพปริมณฑลหัวเมืองใหญ่แล้วก็นี่ค่ะตามรายชื่อนี้เลยสิบแปดจังหวัดนะคะ
ส่วนพื้นที่ควบคุมเนี่ยนะคะก็จะเป็นพื้นที่สีส้มไม่ต้องคิดเยอะ
จังหวัดที่เหลือจากพื้นที่สีแดงคือพื้นที่สีส้มทั้งหมด นี่เลยค่ะ ตามนี้ นี่ฮะ
ซึ่งมาตรการสำคัญนะคะ ลักษณะของสองพื้นที่เนี่ยมาตรการคล้ายๆกันจะต่างกันที่ช่วงเวลาเฉย
เอาพื้นที่สีแดงก่อนนะคะ มาตรการสำคัญในพื้นที่สีแดง สิบแปด จังหวัดก็คือจำกัดเวลาให้บริการร้านอาหารค่ะ
คือเปิดได้ไม่เกินสามทุ่มอันนี้ทำความเข้าใจก่อนร้านอาหารที่ว่าร้านกาแฟก็รวมนะคะ
ร้านอะไรก็ตามที่ไปนั่งทานในร้านนั่งดื่มในร้านเนี่ยเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
แต่ถ้าเป็นแบบเทคโฮมหรือว่าสั่งซื้อกลับบ้านให้เปิดได้ไม่เกินห้าทุ่ม
คุณนั่งทานได้แค่สามทุ่มอะ ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของแอลกอฮอล์เลิกคิดไปเลยนะคะ
ห้ามขายแอลกอฮอล์ในร้านเด็ดขาดอันนี้พื้นที่สีแดงและพื้นที่สีส้มด้วยนะคะ
ต่อให้ยังนั่งทานได้อะไรได้คุณก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้
ห้ามขายและห้ามดื่มนะคะครับส่วนห้างศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้า
หรือว่าในเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยกลุ่มก้อนเดียวกันของลักษณะห้างสรรพสินค้าแบบนี้เนี่ย
เปิดได้ถึงแค่สามทุ่มนะคะ ซึ่งห้างเขาก็ออกประกาศมาก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ทางด้านห้างออกประกาศมาสองวันที่แล้วแล้วก็บอกด้วยว่าต้องมีการจำกัดผู้ใช้บริการ
และงดกิจกรรมส่งเสริมการขายค่ะ ส่วนร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต ครับ
ตลาดนัดกลางคืนตลาดนัดโต้รุ่งถนนคนเดินเปิดได้ตั้งแต่ตีสี่
จนถึงห้าทุ่มนะคะ ส่วนยิมฟิตเนสเปิดได้ตามเวลาปกติ ครับ
แต่ปิดไม่เกินสามทุ่มค่ะ ส่วนพื้นที่ควบคุมก็คือพื้นที่สีส้มเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกว่าใกล้เคียงกันแต่ว่าต่างกันแค่ระยะเวลาเท่านั้น
ร้านอาหารร้านกาแฟที่นั่งทานเนี่ยนั่งทานได้ถึงห้าทุ่มค่ะ
แน่นอนห้ามขายแอลกอฮอลและนั่งดื่มแอลกอฮอลในร้านนะคะ
การค้าเหมือนกันเลยเปิดได้ถึงแค่สามทุ่มเท่านั้น
ต้องจำกัดผู้ใช้บริการและงดกิจกรรมส่งเสริมการขายด้วย
ร้านสะดวกซื้อก็คือเปิดได้ถึงห้าทุ่ม
แล้วไปเปิดอีกครั้งก็คือตีสี่นะฮะ
สำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าพื้นที่สีส้มเนี่ยเปิดได้ตามปกติ
ตามที่คุณหมอทวีสินพูดไว้นะคะแต่ว่าทุกคนที่ต้องทำเลย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงหรือสีส้ม
เอาเป็นว่าเราคนไทยทุกคนที่ต้องทำนะคะ
เนื่องจากว่าไม่มีการล็อกดาวน์และไม่มีการเคอร์ฟิลล์
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือประชาชนคนไทยทุกคน
งดหรือเลี่ยงการเดินทางค่ะ งดกิจกรรมสังสรรค์
เลื่อนได้เลื่อนแต่ถ้างดได้ยิ่งดี
และให้ work from home นะคะเพื่อลดการเคลื่อนย้าย
ภาครัฐนี่คือ work from home หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้ว
ส่วนภาคเอกชนคุณหมอทวีสินบอกว่าขอความร่วมมือด้วย
แล้วก็จะมีการเร่งจัดหาสถานที่รองรับดูแลรักษาแยกกับผู้ติดเชื้อ
อันนี้คุณหมอทวีสินให้คำจำกัดความไว้สองคำคือแยกกักกับกักกัน
กักกันคือคำที่เราคุ้นหูกันที่มีมานานแล้วคือควารันทีน
กักตัวกักกันอันนี้คือควารันทีน
แต่แยกกักคือคนที่ตรวจแล้วยืนยันว่าติดโควิด๑๙
อันนี้คือแยกกักคือแยกตัวมารักษา
ซึ่งก็จะมีการขอความร่วมมือจากสถานศึกษาแล้วก็โรงแรมนะคะ
ในการที่จะทำเป็นสถานที่รองรับผู้ป่วยจนกว่าจะได้มีการตรวจหรือว่ารักษาต่อไป
มาตรการทั้งหมดนี้ไม่ได้บังคับใช้ตลอดไปนะคะ
เริ่ม สิบแปด เมษายน บังคับใช้เบื้องต้น สอง สัปดาห์ ฟังเสียงคุณหมอทวีสินค่ะ ข้ามแดนข้ามพื้นที่ เราจะทดลองใช้
มาตรการต่างๆเหล่านี้สองสัปดาห์ครับ ก็ได้มอบให้สบกหรือสบกสบคหรือสบคชุดเล็กนะครับที่มีการประชุมกันทุกวันนี้ พิจารณาและประเมินสถานการณ์ ที่เราออกตามมาตรการนี้ไปสองสัปดาห์นะครับ ปรับระดับขึ้นมาแล้วเป็นอย่างไรนะครับเหมาะสม
แล้วก็นำเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอสบคพิจารณา
เปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือมาตรการต่อไป

เราใช้วิธีการนี้ขึ้นมาก่อน

มีสีแดงกับสีส้มขึ้นมาแล้ว
ทุกคนร่วมมือกันสองสัปดาห์เราผ่านพ้นวิกฤตกัน
เราก็อาจจะผ่อนคลายลงไปได้
จากนี้ยังมีข้อกำหนดห้ามดำเนินการ
หรือว่าจัดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคนะคะ

ห้ามทำกิจกรรมที่รวมคนมากกว่าห้าสิบคนขึ้นไป

หรือว่าจะเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนด

ส่วนการปิดสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยง
การแพร่โรคทั่วราชอาณาจักร
อันนี้ให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ

ตัดสินใจว่าจะปิดผับบาคาราโอเกะอับ

แต่หลังจากนั้นหรือว่าภายในระยะเวลานี้

หรือว่าเห็นแล้วว่าควรที่จะต้องไปต่อ

ของผู้ว่าแต่ละจังหวัดเลยค่ะ

ถ้านับตามเวลาก็เที่ยงคืนวันเสาร์ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
เที่ยงคืนวันเสาร์ก็เริ่มบังคับใช้แล้วนะครับ

ก็มีการจำกัดการให้บริการแล้วกัน

อย่างพื้นที่ควบคุมสูงสุดสิบแปดจังหวัดเนี่ย ค่ะ
ร้านอาหารต่างๆก็ได้แค่สามทุ่มห้างก็ สามทุ่มร้านสะดวกซื้อไปเปิดอีกทีตีสี่ คือถ้าไม่มีการเคอร์ฟิวนะฮะ คุณออกจาก บ้านมา ห้าทุ่ม ใช่ค่ะ ถูกต้อง ไม่เคอร์ฟิวแต่ว่า ต่อให้ออกมาก็ไม่มีอะไรอยู่ดี
นี่แบบ เงียบมืดเลยนะฮะ เงียบ

เราไปถามความคิดเห็น
ของบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหารนะฮะ

ท่านไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเพจ

คำสั่งที่ออกมาวันนี้เนี่ยแทบช็อก

เดี๋ยวจะให้ฟังอีกที

เพราะวันนี้นอกจากหลายคนจะถามกันทั้งเรื่อง

เดี๋ยวมิถุนายนนี้เดี๋ยวจะได้ฉีดแน่

นามว่าท่านเป็นรักษารัชการแทนผู้มนวยการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน
กรมควบคุมโรคแถลงตัวเลขการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
เมื่อวานนี้ตัวเลขของเมื่อวานนี้นะครับสิบห้าเมษายนนะครับ
มีผู้ได้รับการฉีด สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ โดส
เป็นเข็มแรกเนี่ยเข็มที่หนึ่ง สามพันเก้าสิบหกคนนะครับ
แล้วก็เข็มที่สอง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด คน
ถ้านับตั้งแต่วันแรกที่ไทยเราเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ยี่สิบแปด
กุมภาพันธ์มาถึงสิบห้าเมษายน
เราฉีดไปแล้วทั้งหมด ห้าพันแปดร้อย ขออภัยฮะ ห้าแสนแปดหมื่นหกพันสามสิบสอง โดส
แบ่งเป็นเข็มแรก ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบหก ราย
แล้วก็เข็มที่สอง เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ
เป้าหมายผู้ที่ได้รับ

ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์

เจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย
ผู้ที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป
แล้วก็บุคคลที่มีโรคประจำตัว
นะฮะนี่คือกลุ่มเสี่ยงที่เราต้องไล่ฉีดก่อน
สำหรับวัคซีนล็อตแรกที่เราได้มานะครับ
คำถามก็คือว่าเอาแล้วหลังจากนี้ คนไทยโดยทั่วไป

จนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศเนี่ย

ที่ผ่านมาการฉีดวัคซีนในไทยไม่ล่าช้านะครับ
เพราะเรามีวัคซีนจำนวนจำกัด
ส่วนประชาชนทั่วไปจะได้รับการฉีด
ก็คือมิถุนายนเนี่ยตอนนั้นจะมีวัคซีนเข้ามาอีกหกล้านโดส
แล้วกรกฎาคมจะเข้ามาอีกสิบล้านโดส

ส่วนคำถามที่ว่าประชาชนทั่วไปจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะครับ
ต้องเรียนว่าในช่วงที่เราจะได้รับวัคซีนมาในปริมาณมาก
ก็จะเป็นในเดือนมิถุนายนนะครับ

ที่ผ่านมาเราได้ สองแสน แปดแสน หนึ่งล้านนะครับ
ก็มีการฉีดตามเป้าหมาย
แล้วก็เรียกว่าจำนวนอาจจะดูไม่เยอะ
เพราะว่าเรามีวัคซีนในจำนวนจำกัด

นะครับ เพราะฉะนั้นข้อถามในเรื่องของประชาชนทั่วไปจะได้ฉีดเมื่อไหร่

เริ่มในเดือนมิถุนายนล็อตนั้น หก ล้านโดสนะครับ
เดือนกรกฎาคมเนี่ยมีล็อต สิบ ล้านโดส
ก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนทวีขึ้นไปได้อีก
แล้วก็ต้องเรียนครับว่าจำนวนวัคซีนที่ได้มา
มันไม่ใช่สิ่งที่อยากได้วันนี้
โทรไปสั่งแจ้งไปสั่งมาแล้วจะได้นะครับ

ล่วงหน้ามาตั้งแต่วัคซีนยังวิจัยไม่สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยซ้ำไป
เรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้านะครับทุกผู้ชมครับ
ผมไปดูจากข้อมูลของกรมควบคุมโรค
กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ประชาชนคนไทยจะได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่เนี่ย
กรมควบคุมโรคบอกว่ามิถุนายนหกสี่ได้ฉีดแน่นอนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับ

คือโรงพยาบาลรัฐและเอกชนที่จะ
ให้บริการในการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าตอนนี้

ระยะที่หนึ่งที่ฉีดมาแล้วตั้งแต่มีนาคม
จะยาวไปถึงพฤษภาคมปีนี้หกสี่ สามเดือนเนี่ย
นี่คือสองล้านโดสแรกที่เราได้มา

จากนั้นมิถุนายนไปถึงธันวาคมเลยปลายปีเนี่ยเจ็ดเดือนเนี่ย
ไทยเราสั่งซื้อวัคซีนโควิดสิบเก้าเอาไว้
เดี๋ยวจะทยอยเข้ามาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกสิบเอ็ดล้านโดส

รวมแล้วทั้งประเทศเนี่ยเราได้วัคซีนโควิดสิบเก้ามาหกสิบสามล้านโดส
มีคนไทยอยู่ทั้งหมดหกสิบหกล้านคน

คนหนึ่งต้องฉีดสองโดส นั่นเท่ากับว่าที่จะได้รับการฉีดเนี่ย ถูกต้อง
ประมาณสามสิบเอ็ดล้านกว่าคน

ถือว่าเกิดภูมิคุ้มกันหมู่

วันนี้ท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวจะสั่งของรัสเซียเข้ามาเพิ่มด้วย

ส่วนแผนการฉีดนะครับสำหรับเจ็ดเดือนนะฮะ
ประชาชนโดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ละเดือนเนี่ยเราคาดว่าจะฉีดได้เฉลี่ยเดือนละสิบล้านโดส

ล้านโดสก็ห้าล้านคน

เข็มหนึ่งเข็มสองมันจะมีระยะเวลานะ
แต่ถ้าเฉลี่ยง่ายเนี่ยนะครับ
ศักยภาพของโรงพยาบาลหรือว่า ศูนย์ที่จะฉีดวัคซีนแต่ละแห่งเนี่ย
ศักยภาพจะฉีดได้ห้าร้อยโดสต่อวัน

ก็คือห้าร้อยคนต่อวันนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเอาหนึ่งพัน หนึ่งพันแห่งที่เรามีณขณะนี้นะ
แล้วฉีดได้แห่งละห้าร้อยโดสต่อวัน
มิถุนายนตีซะนับแต่วันทำการนะยี่สิบวัน
เท่ากับว่าเดือนมิถุนายน
คนไทยจะได้รับวัคซีนขวดสิบเก้า สิบล้านโดส

มิถุนา นะกรกฎาสิงหากัญญาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ
ปลายปีหกสี่นี้คนไทยเราจะได้วัคซีนโควิดสิบเก้า หกสิบสาม ล้านโดส
นี่นะฮะขั้นตอนการฉีดต่างเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

คำถามก็คือว่าแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะเตรียมตัวยังไง
ใช่ต้องทำยังไงบ้างโอเครู้แล้วล่ะว่า
ล็อตแรกเนี่ยจะต้องเป็นของกลุ่มเสี่ยงหกกลุ่มเสี่ยงแรกก่อน
แต่เราถ้าเราจะต้องเตรียมตัวว่ามิถุนายนนี้เราได้ฉีดแน่

เพราะว่าหกกลุ่มเสี่ยงแรกเนี่ยเขาไล่เลยเขาไล่คุณไปฉีดเลยใช่ไหมฮะ
ส่วนประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยท่านก็เข้าไปโหลดแอปต่าง

ถูกต้อง อ่าแล้วเขาจะมีให้ลงทะเบียนด้วย
ครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการจองคิวฉีดวัคซีนนะคะใช่
สำหรับแอปพลิเคชันหมอพร้อมเขาบอกว่าหนึ่งพฤษภาคมโหลดได้ทั่วประเทศ
มิถุนายนก็จะไล่ฉีดให้แล้ว
ใช่แล้วนะครับทุกผู้ชมครับก็เตรียมตัวกันนะครับ
คือทั่วโลกแล้วฮะไทยเราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันหมู่
ในการที่จะป้องกันโควิดสิบเก้าให้ได้

พอประเทศแต่ละประเทศมีภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย
ใบนี้มันก็จะมีภูมิคุ้มกันหมู่
ใช่แล้วมันก็จะลดการแพร่ระบาดลงมาได้
เช่นสมมุติว่าเราไม่มีแต่ว่าคุณภาคภูมิมีอย่างนี้
สมมุติว่าดิฉันแพร่เชื้อให้คุณภาคภูมิคุณภาคภูมิไม่ติด

ทีนี้ลองดูกันหน่อยว่าประชาชนเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องวัคซีน
หลายคนถามมาแต่ว่าทุกคนมั่นใจในวัคซีนที่ไทยเอาเข้ามาไหม

ประชาชนเขาก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นในวัคซีนนะ
แต่ขอบ่นหน่อยได้ไหมทำไมฮะมันช้ามันช้าไป
กว่าจะเข้าถึงประชาชนครอบคลุมน่าจะกินเวลานาน
กลัวว่าโควิดจะลุกลามไปมากกว่านี้ซะก่อน
อีกอย่างที่กังวลก็คือว่าวัคซีนจะช่วยได้นานหรือเปล่า
เกิดมาช้าแบบนี้แล้วโควิดกลายพันธุ์ไปอีก

เชื่อไหมว่าวัคซีนจะช่วยป้องกันโควิดได้
เชื่อครับเพราะว่าการที่ฉีดวัคซีนนะครับ
มันจะช่วยให้ มีภูมิคุ้มกันครับ
แล้วก็ทำให้สุขภาพของเรามันดีขึ้นปลอดภัยจากโควิดขึ้นด้วยครับ
ผมคิดว่าวัคซีนที่ได้รับมาเนี่ย
ก็จะมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่ง
แต่ไม่ใช่ในระยะยาวเป็นวัคซีนที่สามารถ
คุ้มครองปกป้องเอ่อ เราได้ในระยะสั้น ๆ เท่านั้นนะครับ
มั่นใจประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีเนี้ยว่ามันมีพวงคนตายเนี่ย
ถ้าฉีดแล้วตายเราคิดว่าใครควรจะรับผิดชอบคะ
หนูคิดว่าเปอร์เซ็นต์การตายจะหนูคิดว่ามันเป็นไปได้ยากอะค่ะ
เพราะว่าเป็นวัคซีนที่ใช้กันทั่วโลกค่ะ
แล้วส่วนคนที่รับผิดชอบก็น่าจะเป็นรัฐบาล

การได้รับวัคซีนนะคะมันล่าช้า
แล้วก็ประชาชนก็ยังได้ฉีดไม่ครบอะค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเป็นชาวสงขลานะคะ
บอกว่าส่วนตัวแล้วเธอไม่เชื่อค่ะ

บอกว่าต้องป้องกันตัวเองสบายใจที่สุด
แล้วก็อยากที่จะสร้างความเชื่อมั่นมากขึ้น
คืออยากให้รัฐบาลรับประกันด้วย
ว่าถ้าสมมุติฉีดเข้าไปแล้วเกิดอันตรายถึงชีวิต
อยากให้รัฐบาลรับผิดชอบ
ถ้าถามส่วนตัวแล้วเธอบอกว่าเธอยังไม่กล้าฉีด

ต้องรับผิดชอบแต่ว่ากลุ่มคนที่ฉีดเขากลุ่มเสียชีวิตนะเขาต้องรับผิดชอบใช่ไหมเนาะ ใช่ เต็มที่เลยใช่ไหมครับ เชื่อ คิดมาให้
ก่อนนะก่อนที่ฉีดคนมีโรคประจำตัวเขาจะต้านได้ไหมกับยานะ สาวเชียงใหม่อีกคนก็ให้ความคิด

เธอก็บอกว่ายังกล้ากลัวอยู่ถ้าจะให้ฉีดตอนนี้ค่ะ
แทบจะไม่มีความเชื่อมั่นเลยจริงๆอยากให้รัฐบาลอะ
เหมือนสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนมากกว่านี้ค่ะ
ว่าเราฉีดวัคซีนแล้วเราสามารถป้องกันได้
หรือว่ามีการรับประกันหรือว่าการรับผิดชอบว่าเราฉีดแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีเป็นอันตรายอะไรหรือมีผลอะไรที่ตามมา
รัฐบาลจะมีการช่วยเยียวยาไง
เหมือนสร้างความมั่นใจให้ประชาชนอยากมีการต้องการฉีดมากขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ถามว่าอยากจะฉีดไหมเราก็ยังกล้ากลัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องยอมรับว่าหลายคน ไม่ค่อยมั่นใจ

เพราะว่าอย่างต่างประเทศก็มีข่าวใช่ไหมฮะ

คือผมดูสถานการณ์การรายงานเรื่องการให้บริการการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ถ้าออกมาวันนี้นะประจำวันศุกร์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับตัวเลขของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราให้ดูอินโฟเรื่องของสถิติอะไรประกอบไปด้วยนะครับ
พบผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์ภายหลังได้รับวัคซีนรุนแรง
ที่ได้รับการยืนยันจากคณะผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
เราฉีดมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงเมื่อวานนี้นะ

มีผู้ที่มีอาการ เจ็ดคน

จากทั้งหมด ห้าแสนแปดหมื่น กว่าคน นะฮะที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ
ผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์ภายหลังได้รับวัคซีนรุนแรง
ที่ได้รับการยืนยันจากคณะผู้เชี่ยวชาญมีรวมเจ็ดคน
ส่วนใหญ่มีอาการก็คือเกี่ยวกับระบบผิวหนังแล้วก็เยื่อบุ
อย่างเช่น ผื่นแดง ปากบวมหน้าบวม อาการทางระบบทางเดินอาหาร
คลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลว ทุกรายหายเป็นปกติ
และไทยเรายังไม่มีผู้เสียชีวิตที่มีสาเหตุมาจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ
อันนี้เอามาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะฮะ
เพราะว่าหลายท่านก็กังวลแล้วก็เป็นห่วงว่าเราไปฉีดแล้วเราจะได้รับอันตรายหรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะว่าก่อนจะฉีดเนี่ยเขาจะมีการ ตรวจสุขภาพร่างกายก่อนแล้ว
คือจริงแล้วปกติเวลาฉีดวัคซีนต่างเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีการตรวจอยู่แล้วว่า
เป็นไข้หรือเปล่าสามารถฉีดได้ไหมร่างกายแข็งแรงไหม
ก็จะต้องมีการตรวจเบื้องต้นก่อนว่าคุณสามารถรับวัคซีนได้หรือเปล่า

ฉีดเสร็จก็ต้องนั่งพักรอก่อนด้วยนะ
ใช่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงดูอาการนะคะว่าจะมีผลข้างเคียงไหม

ท่านผู้ชมครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้นะครับในไทยนะครับ
อีกแล้ว เมื่อวานก็พันห้าวันนี้พันห้าอีกแล้วเหรอคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ เกิน หนึ่งพัน ราย สาม วันติดต่อกันนะครับ
วันก่อนหน้านั้น หนึ่งพันสามร้อย นะครับแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ
จากต่างประเทศเนี่ยห้ายอดสะสมของไทยทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะครับ สามหมื่นเก้าพันสามสิบแปด ราย
วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ โดยสบคเนี่ยสรุปการติดเชื้อ
ณขณะนี้ของไทยนะครับมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
จะมากจะน้อยก็แตกต่างกันไปสัปดาห์นี้ตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบหก เมษายน
พบการติดเชื้อกระจายอย่างรวดเร็วแล้วจากสถานการณ์เนี่ย
ณขณะนี้ยังเป็นตัวเลขขาขึ้นถามว่าแล้วมันจะไปลงเมื่อไหร่ล่ะ
นะฮะวันนี้คุณหมอเฉวดสรรนะครับท่านบอกว่า เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆชะลอลง
จะค่อยลดลงนะครับเนื่องจากตอนนี้เรามีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น
ตั้งแต่ช่วงก่อนสงครานค่ะนะถ้ามาตรการทุกอย่างเดินไปด้วยดีนะครับ
ตัวเลขของผู้ป่วยก็จะเริ่มลดลงนะครับแต่นี่เป็นการประเมินทางทฤษฎี
คุณหมอบอก ที่สำคัญก็คือเรื่องของชีวิตจริงนี่แหละ
ว่าแต่ละท่านแต่ละคนจะช่วยเหลือแล้วก็ช่วยกันยับยั้งการแพร่กระจายของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ได้มากน้อยขนาดไหน นี่นะฮะตัวเลขวันนี้นะครับ ค่ะ
ทีนี้มีเคสเคสหนึ่งนะคะเป็นนักฟุตบอลติดโควิดคนนึงที่เขาบอกว่าตอนนี้
เขายังรอการช่วยเหลืออยู่ครอบครัวเนี่ยติดกันทั้งหมดสี่คนเลยนะคะ
มีตัวเขาภรรยาแล้วก็ลูกวัยสองขวบกับสองเดือนครับ
คือที่ว่ารอการช่วยเหลือคือก็ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยอะค่ะ นักฟุตบอลคนนี้นะฮะ
นี่ค่ะบอลบวรตาปลานะคะเป็นกองกลางแอสซิสของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะคะ
ออกมาประกาศว่าตัวเขาเนี่ยติดโควิดสิบเก้าถือเป็นนักฟุตบอลไทยลีกรายที่สองแล้วนะคะ
ที่บอกมาประกาศตัวว่าติดโควิดโดยคิดว่าน่าจะรับเชื้อมาจากรุ่นน้องที่ไปงานเลี้ยง
ฉลองแชมป์ไทยลีก สาม ของลำพูนวอริเออร์ แล้วก็ฉลองการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งของเชียงใหม่ยูไนเต็ดด้วย
บอลบวรตาปลาบอกว่าทั้งตัวเขาภรรยาแล้วก็ลูกสาวอีกสองคน
วัยสองขวบกับสองเดือนเนี่ยนะคะติดโควิดสิบเก้าทางบ้านเลย
ครับมีผลตรวจยืนยันหมดแล้วแต่ยังไม่มีรถพยาบาลมารับไปทำการรักษาเลยค่ะ
ตอนนี้ทั้งสี่คนอยู่ในบ้านพักของตัวเองย่านรามคำแหง
ตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนแล้วนะคะวันนี้สิบหกเมษาแล้วสี่วันแล้วนะคะ
โอ้โห ยังไม่มีรถพยาบาลมารับทั้งสี่คนไปรักษาเลย
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งรถไปรักษาหน่อยค่ะ ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเขาอยากให้ลูกทั้งสองคน
คนหนึ่งสองขวบอีกคนสองเดือนเข้ารับการรักษาจากทีมแพทย์ให้เร็วที่สุด
โดยสมาชิกครอบครัวทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าพยายามติดต่อไปยังโรงพยาบาลต่าง
รวมถึงสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ตั้งแต่ สิบสอง เมษายนแล้ว
เพื่อขอเข้ารับการรักษาแต่ไม่มีหน่วยงานไหนตอบรับกลับมาเลย
ตัวเองก็พยายามหาโรงพยาบาลทุกแห่งทุกที่แล้วไม่มีโรงพยาบาลไหนตอบรับเลยจริง
ยังไงก็ช่วยตามหาห้องหาเตียงให้ลูกผมด้วยนะครับ เห็นอกเห็นใจคนมีลูกด้วยนะครับ
ลูกผมยังเล็กอยู่เลยครับ ผมก็ตามหามา สองสามวันแล้วครับ
ไม่รู้ว่า จะตามหาได้วันไหนเมื่อไหร่ กับคำว่ารอก่อนรอก่อน
ผม ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะคือเขาก็ออกมาอัดคลิปนี่คือเสียงเคลือด้วยนะ
ฝูงในวงการฟุตบอลก็พยายามหาทางช่วยเหลืออยู่นะคะ
แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีรถพยาบาลไปรับทั้งครอบครัวนี้สี่คนเลยนะคะ
อันนี้ก็จริงต้องฝากไปถึงรองหนูไหมที่บอกว่าโอเคเตียงมีพอมีการประสานงานทุกอย่างโทรเลย

อยู่แถวรามคำแหงนะฮะ เผื่อพี่ๆเจ้าหน้าที่ฟังอยู่จะ ประสานติดต่อช่วยเหลือกันนะครับ รามคำแหงค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงลูกสองคนนี่แหละ

ท่านผู้ชมครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ยังมีอยู่ครอบครัวหนึ่งอืม
พ่อแม่ลูกป่วยโควิดสิบเก้าทั้งครอบครัวนะครับอยู่แถวสายใหม่
ไม่มีรถพยาบาลมารับเหมือนกันนะครับรออยู่หลายวัน
แต่นี่คือภาพล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ
รถมารับแล้วมาถึงบ้านเนี่ยคุณพ่อเนี่ยกับลูกเนี่ย
โอ้โหพ่อถึงขั้นก้มลงไหว้กราบรถพยาบาลเลยอะ
คือก่อนหน้านี้ภรรยาได้ไปก่อนแล้ว

ใช่ครับ รอกันอยู่สามคนพ่อแม่ลูก
แต่ตัวของภรรยาเนี่ยหรือว่าคนเป็นแม่เนี่ย
เขาเจ็บหนักสุดเขามีอาการปอดอะไรพวกนี้ด้วย
คือเหมือนเจ็บปอดอะไรแบบนั้นหายใจแล้วรู้สึกเจ็บ
ผู้ช่วยสอสอเขตสายไหมตอนทราบเรื่องเขาก็ประสานนะฮะ

วานนี้ รถมารับแล้ว ค่ะ โอ้โหถึงขั้นแบบ ภาพนี้เลยฮะ วินาทีนี้

ก็ประสานช่วยนะครับท่านผู้ชมครับ คือคุณแม่เนี่ยอายุสี่สิบปีนะตอนนั้นเนี่ยหนักสุดเลย
เจ็บปวดตัวเดินไม่ไหวปอดนี่ก็มีปัญหาเจ็บปอดมาก
ประสานช่วยเหลือไปทางหนึ่งหกหกแปดมีรถพยาบาลจากโรงพยาบาลภูมิพลมารับไปก่อนแล้วนะฮะ
แม่นะครับ หลังจากนั้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆค่ำๆพ่อกับลูกชาย
ก็มีรถพยาบาลของศูนย์กู้ชีพเอราวันมารับไปโรงพยาบาลนะครับ
ก่อนจะเดินทางไปก็อย่างที่ท่านเห็นแล้วฮะ
คุณพ่อก็ก้มลงไหว้กราบรถพยาบาลเลยนะครับ
ก็ขอให้แข็งแรงปลอดภัยเร็วนะครับ
ทุกคนด้วยนะฮะที่เจอกับโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้นะครับ

ทีนี้วันนี้ที่จังหวัดตากนะคะมีผู้เสียชีวิตรายแรกของจังหวัดตากแล้ว
แล้วก็ปกติส่วนใหญ่จากโควิดสิบเก้าเขาก็จะมีพิธีชาปนกิจเลยนะคะ
ต้องบอกว่าผู้เสียชีวิตคนแรกของจังหวัดตากนี้
เป็นกลุ่มก้อนคลัสเตอร์ทองหล่อด้วยนะคะ
ถ้าดูจากจำนวนผู้ป่วยจังหวัดตากตอนนี้
มีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่สิบห้า สิบสามรายนะคะ
ซึ่ง สิบเอ็ด ใน สิบสาม รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ส่วนอีกสองรายอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะ
โดยหนึ่งในกลุ่มคลัสเตอร์ทองหล่อนะคะ
รอบที่สามเนี่ยมีผู้ป่วยวัยสามสิบแปดปีเป็นผู้ชายเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ
มีอาการไอคันคอปวดเมื่อยตัว
มีประวัติในวันที่สิบเก้ามีนาคมค่ะ
ไปร้านคริสตัลทองหล่อที่กรุงเทพ
แล้วก็เดินทางกลับบ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก
ก็เลยมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นญาติสามคน
คือพี่สาวพี่เขยแล้วก็หลานชายนะคะ
ก็ตรวจพบเชื้อก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแล้ว ครับ
ทีนี้อาการของโปรแกรมเมอร์รายนี้เนี่ย
ตอนแรกก็ปกติดีนะคะพูดคุยได้ตามปกติเลย
แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นคนรูปร่างใหญ่
คือมีน้ำหนักตัวมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม
แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยคือเบาหวานและความดัน
อย่างที่เรารู้กันที่เรารายงานกันว่าคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ย
เสี่ยงที่จะอาการหนักแล้วก็เสียชีวิตมากกว่าคนปกติทั่วไป
อาการของโรคเนี่ยของผู้ชายคนนี้ก็เลยปะทุรุนแรง
เมษายนค่ะเขามีอาการสุดหนัก
ต้องใช้ท่อช่วยหายใจและไม่รู้สึกตัว
ล่าสุดเมื่อเช้านี้มีรายงานมานะคะว่า

ก็นับว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายแรกของจังหวัดตากที่เสียชีวิต
ในการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในกลุ่มคลัสเตอร์ทองหล่อ
โดยบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค
ก็มีการลำเลียงศพชายที่เสียชีวิตเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
บรรจุในถุงซิปสี่ชั้น
ใส่ไว้ในโลงแล้วก็นำไปชาปนกิจที่เมน
วัดมณีบรรพฤษในอำเภอเมืองตากค่ะ